ไปดูเหตุการณ์เสียชีวิตปริศนาหน่อย
ผู้ชายคนนี้เขาเป็นช่างปั้นพระพรม

แล้วก็มาทำงานที่วัดแห่งหนึ่งที่ศรีราชา

ทีนี้มาได้หนึ่งสัปดาห์เสียชีวิต
ทางด้านภรรยาเขาก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นเรื่องของอาถรรพ์

พร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างประทีปศรีราชา

บอกว่ามีคนเสียชีวิตอยู่ในวัดเขาทุ่งวัว
ที่อำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทีนี้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบนะคะ
บริเวณใต้ถุนสาราสวดพระอภิษฐรรม
ตรงนั้นเนี่ยกั้นเอาไว้เป็นห้องพักคนงาน
แล้วก็ไปเจอผู้เสียชีวิตคือนายจันเทียมค้ำบุญอายุ สามสิบห้า ปี

สภาพที่ไปเจอเนี่ยนอนหนุนกับโซฟาเสียชีวิต
แล้วก็พอตรวจดูร่างกายไม่เจอร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายนะคะ
แล้วก็รู้ว่าคนตายเป็นช่างปั้นพระพรม

จะมาปั้นพระพรมที่จะประดิษฐานที่วัดแห่งนี้
ส่วนผู้หญิงคนนี้ค่ะคุณผู้ชมเสื้อสีแดงเมื่อกี้
คือภรรยาของผู้ตายชื่อนางสาวดวงเดือนเสมอสิน
เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะว่าตัวเธอกับสามี
แล้วก็มีเพื่อนคนงานเดินทางมาทำงานก่อสร้าง
แล้วก็ปั้นรูปปั้นในวัดเขาทุ่งวัว
แล้วก่อนที่จะมาเนี่ยนะสามีของเธอป่วยเป็นไข้หวัด
พอมาถึงสักหนึ่งอาทิตย์ อาการไข้หวัดเนี่ยค่ะมันกำเริบขึ้น
แล้วเมื่อวานนี้ตอนที่ภรรยาออกไปทำงาน
กลับเข้ามาที่พักที่บ้านพักคนงานเนี่ยนะตอนประมาณห้าโมงครึ่งตอนเย็น
ปรากฏว่าสามีเสียชีวิตแล้ว
ภรรยาเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ของพระพรมที่มาเอาชีวิตของสามีนะคะ
เมืองต้นเจ้าหน้าที่ก็นำร่างของผู้ตายส่งไปที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
ให้แพทย์พิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต
แล้วจะให้ญาติรับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ ครับ